การฝีดาษลิงในประเทศไทยต้องจับตาอีกแล้วนะครับ
เพราะว่านี่ภูเก็ต พบผู้ป่วยรายที่สองของจังหวัดและเป็นรายที่ สามของประเทศ ค่ะ
คือก่อนนั้นเนี่ยเรารายงานมาพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมว่า
ผู้ป่วยฝีดาดลิง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นกลุ่มชายรักร่วมเพศ อาค่ะ
แต่ประวัติคนนี้น่าสนใจครับเป็นชาวเยอรมันและไม่ได้รักร่วมเพศด้วยครับ อ้าว
เมื่อวานนี้ครับคุณหมอกู้ศักดิ์กู้เกียรติกูลนายแพทย์ สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเนี่ยอย่างนี้นะเจ็ดแปด คนแล้วแต่ ก็ไม่เคย ไม่
ท่านแถลงหลังพบผู้ติดเชื้อฝีดาดวานอนหรือว่าฝีดาดลิง
รายที่สามของไทยและเป็นรายที่สองของจังหวัดภูเก็ต
อย่างที่บอกไปครับเป็นชายชาวเยอรมันอายุ ยี่สิบห้า ปี
เขาเนี่ยมีแฟนเป็นคนไทยและไม่ได้มีพฤติกรรมรักร่วมเพศครับ

เข้ามาที่ภูเก็ตเมื่อสิบแปดกรกฎาคมครับ
ช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ก็อยู่ในเมืองไทยนี่แหละ
เริ่มมีอาการไข้มีผื่นขึ้นเล็กน้อยครับ
พอวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ผื่นเริ่มขึ้นใกล้บริเวณอวัยวะเพศ
แต่นั้นยังไม่เยอะนะ สักพักหนึ่งมันลามไปแขนไปข้อมือ อืม
แล้วก็เริ่มลามไปตามลำตัวแล้วคุณผู้ชม
พอหนึ่งสิงหาครับชายชาวเยอรมันคนนี้ เริ่มมีไข้

วันที่สองสิงหาคมเขาเข้าตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน
ทางโรงพยาบาลเนี่ยทำการเจาะเลือดแล้วก็เพาะเชื้อ
จนพบว่าเป็นเชื้อฝีดาดลิง
นายแพทย์กู้ศักดิ์ยืนยันว่าผู้ป่วยคนนี้ไม่ได้เป็นกลุ่มรักร่วมเพศครับ
เขามากับแฟนสาวนะ มาท่องเที่ยวกับแฟนครับ ฮะ
ไม่ได้มีพฤติกรรมเที่ยวตามสถานบันเทิงด้วย
จนถึงตอนนี้มีคนสัมผัสเสี่ยงสูงในเจ็ดคน
ทั้งหมดเป็นคนในครอบครัวหมดเลยครับเป็นครอบครัวของแฟนสาวนะ
แพทย์เนี่ยให้เฝ้าสังเกตอาการ ยี่สิบเอ็ด วัน
พอทราบแบบนี้ครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่
ไปเลยครับไปยังบ้านพักแล้วก็ชุมชนที่

ไปทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้วครับ
อันนี้ในไทยนะคุณผู้ชม ที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือ ครับ
ในทวีปเอเชียพบคนเสียชีวิตจากฝีดาษลิงแล้ว
ทางการอินเดียครับยืนยันพบผู้เสียชีวิตจาก
เชื้อฝีดาดลิงเป็นรายแรกของอินเดีย
และเป็นรายแรกในเอเชีย
เป็นผู้ชายอายุแค่ยี่สิบสองปีคุณผู้ชม
เมื่อไม่นานมานี้เขาเนี่ยเสียชีวิตไป

ฎาคม ล่าสุดครับทางการอินเดียสั่งการให้มีการกักตัว
ผู้มีความเสี่ยงสูง ยี่สิบ คนรวมไปถึงสมาชิกครอบครัว
แล้วก็เพื่อนที่เล่นฟุตบอลด้วยกันกับผู้เสียชีวิตรวมไปถึงเจ้าหน้าที่แพทย์
ที่ใกล้ชิดชายรายนี้เรียบร้อยแล้วครับ น่ากังวลขึ้นมานะฮะ ฝีดาษลิงฮะ อืม